คดีนี้ก็เป็นคดีที่ทางกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยที่เป็นผู้บาดเจ็บเขาก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรม
ว่าตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้ต้องหาเบาไปไหม
เพราะว่าเขาโดนหนักเหลือเกินนะครับ
มีวัยรุ่นที่ถูกผู้ชายสามคนขี่จักรยานยนต์ตามประกบ
แล้วก็ฟันนะทั้งใบหน้าศีรษะแล้วก็แขนจนอาการเนี่ยบาดเจ็บสาหัสกันเลยนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เขาก็ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับคดีความนะครับ
เป็นกรณีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มานะครับ
แล้วตามประกบชายสามคนขณะกำลังขี่จักรยานยนต์ไปทำงาน
ใช้มีดไล่ฟันทั้งใบหน้าศีรษะแขนจนอาการสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสะพานข้ามแยกลาดประเขา
ถนนรามอินทรากมสองเขตบางเขนเมื่อสิบสามมกราคมนะครับ
ตำรวจสนบางเขนจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้เมื่อยี่สิบสองมกราคมนะครับ
ผู้ก่อเหตุมีนายวัญชัยเรืองเสงนายพัชรพลสัจจะเทพาพร
แล้วก็เป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีอีกคนหนึ่ง
คนก่อเหตุก็สามคนบาดเจ็บก็สามนะครับ
ของกลางเป็นรถจักรยานยนต์สองคันกับมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุก็มาจากการมองหน้าแล้วเขม่นกัน
ก็เลยไล่ไปทำร้ายไปฟันกันนะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาโดนเนี่ยโอ้โหสาหัสเลยอะ
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะแล้วก็ส่งดำเนินคดี
มีผู้ต้องหาคนหนึ่งที่ได้รับการประกันตัวออกมาชั่วคราวนะครับ
ทีนี้ผู้เสียหายเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บที่อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เขาถูกฟันที่ศีรษะเป็นแผลเนี่ยสามแผลแบบชะกันนะครับที่แขนอีกสองจุดเย็บกว่าร้อยเข็มอาการสาหัสนะครับ
หลังจากรู้ว่าตำรวจแจ้งข้อหาคนที่ทำร้ายเขาเพียงแค่ทำร้ายร่างกายผู้อื่น เป็นเหตุให้บาดเจ็บสาหัส
เพราะเขาบอกว่าเขากับเพื่อนเนี่ยที่ถูกทำร้ายเนี่ยลักษณะการก่อเหตุมันเจตนาฆ่าชัด
เขาก็เล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับโดยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือสิบสามมกราคมนะครับ
เวลาประมาณเที่ยงคืน กลุ่มของเขาเนี่ยที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาก็ขี่จักรยานยนต์กันออกมาจากบ้านเพื่อน
แถวคูบอนรามอินทรากมแปดจะไปทำงาน ซึ่งขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็นั่งกันมาสามคนนะฮะ
คันเดียวนะครับขณะขี่มาตามถนนรามอินทราก่อนถึงสะพานข้ามแยกลาดประเขา
ปรากฏว่าเพื่อนของเขาที่เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ยที่นั่งซ้อนท้ายอยู่หลังสุด
ได้ยินเสียงคล้ายรถถูกชนท้าย ก็หันไปดูเจอวัยรุ่นสามคนขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
พยายามใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของพวกเขาให้ล้มลงแล้วก็ตะโกนบอกว่าให้จอดรถ
แต่ว่าพวกเขาเนี่ยเห็นท่าไม่ดีก็ขี่รถหนี ขี่มาถึงขึ้นสะพานข้ามแยกลาดประเขา
กลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุที่ขี่มาสองคันเนี่ยก็ยังไล่ตามมาแล้วก็ขี่ประกบ
ควักมีดออกมาฟันพวกเขาทั้งสามคนขณะที่รถยังวิ่งอยู่บนถนนเลยนะ
กระทั่งต้องยอมจอดรถกันอะจอดบนสะพานข้ามแยกลาดประเขา
เพื่อจะถามว่ามาทำร้ายเขาทำไมแล้วก็ขอว่าอย่าทำร้าย
เพราะว่าพวกเขาไม่มีอาวุธแต่พวกนี้มีอาวุธแต่ว่าคู่กรณีไม่ฟังนะครับ
ยังกระหน่ำฟันเข้าที่ศีรษะใบหน้าพวกเขาทั้งสามคน
จนบาดเจ็บสาหัสนอนจมกองเลือดแล้วพวกนี้ถึงขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ก่อนจะถูกจับได้ ในเอเขายืนยันว่าไม่ได้เป็นคู่อริอะไรกัน
ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยไปมองหน้าเขม่นกันนะคะ
คือผู้ต้องหาให้การกับเจ้าหน้าที่อีกแบบนึงแต่เขาก็ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย
มีความเสี่ยงเป็นโรคลมชักตามมาตอนนี้อาการยังไม่ดีขึ้น
แขนซ้ายเข้าเฝือกซึ่งแขนซ้ายอาจจะไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วด้วยนะคะ

หลังออกจากโรงพยาบาลไม่มีทางฝั่งของผู้ก่อเหตุติดต่อมารับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นเลย
แล้วก็ยังมารู้ด้วยว่าคู่กรณีเนี่ยถูกตั้งข้อหาแค่ทำร้ายร่างกาย
แต่พฤติการเนี่ยมันเหมือนกับโอ้โหตั้งใจจะทำร้ายกันจนถึงตายอะ
เพราะฟันไปที่หัวฟันเข้าหน้าแบบนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาร้องขอชีวิตแล้วด้วย
หนึ่งในผู้ก่อเหตุได้รับการประกันตัวออกไปอีก
ตัวผู้เสียหายเขาก็เลยบอกว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่
เขาอยากจะให้แจ้งข้อหาพยายามฆ่าไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกาย
ผมว่าตั้งข้อหาเบาเกินไปครับ
เขาผมว่าเขาวางแผนมาดีนะ
เขาฟันผมเสร็จเขาเอาอาวุธมีดไปทิ้งเอาเสื้อไปทิ้ง

ว่าผมว่ามันเป็นการทำลายหลักฐานด้วยนะครับแบบนี้
การฟันตั้งแต่ช่วงเหนือท้องขึ้นมามันคือการพยายามฆ่าแล้วครับ
จัดว่าเป็นพยายามฆ่าได้ไม่ว่าจะเป็นคอ หน้าหัว
มันจะไปพยายามฆ่ามันครับ
ว่าจริงข้อหาเดียวควรโดนคือร่วมกันฆ่าผู้อื่น
เพราะว่าเขาฟันมาที่หัวเขาต้องรู้อยู่แล้วว่ากะเอาถึงชีวิตแน่นอน
ก็คือน้องผมมันก็ถอดหมวกยกมือไหว้บอกพี่พี่อย่าทำผมเลย
ยกมือไหว้ผมเห็นสภาพน้องผมตอนนั้นผมก็
ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าน้องผมยกมือไห้ขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่หยุดทำ
ก็ยังลุมฟันน้องผมอยู่อะไรอย่างนี้
ก็ตกใจนะฮะไม่คิดว่าสังคมไทยมันมันจะรุนแรงขนาดนี้
วัยรุ่นมันจะคึกขนองกันได้ถึงขนาดนี้
แล้วก็ผมคิดว่าคนพวกนี้ครับ ผมจัดว่า เป็นภัยสังคมนะ
ผมคิดว่า เพราะว่าผมถามจากตำรวจแล้วก็คือคืนในคืนนั้นนะครับ
ไม่ได้มีแค่พวกผมคนเดียวที่โดนมีพวกอื่นที่โดนไล่
คือเหมือนเขาดักอยู่ตรงแถวนั้นแล้วก็ไล่ตามวัยรุ่นแทบทุกกลุ่ม
ก็คนก่อเหตุนี่สามคนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนสิบสามมกราคมถูกจับยี่สิบสองมกราคมนะครับ
ทีนี้มันก็ต้องมีคำถามว่าเอาแล้วไปไล่ทำร้ายเขาขนาดนี้ทำไมนะครับ
มีหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะครับเขาบอกว่า
เขาก็อาการเนี่ยคือถูกมิดฟันที่ตาข้างซ้ายที่ศีรษะที่แขนซ้ายแล้วก็ขาขวา
ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะเจ็บหนักด้วยนะครับ
เขาเล่าว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์ตามมา
คือขี่ไล่ตามมาเป็นระยะทางไกลถึง๑กิโลเมตร
แล้วก็ มาขอดูหัวเข็มขัดด้วยว่าเป็นสถาบันไหนเขาก็เปิดให้ดู
แต่ตอนที่กำลังจะเปิดหัวเข็มขัดให้ดูเนี่ยก็ถูกรุมฟันเลย
ในขณะที่กลุ่มของพวกเขาไม่มีอาวุธอะไรเลยที่จะป้องกันตัวได้
มีเพียงมือเปล่านะฮะที่ต้องคอยเอาไปปัดป้องคมมีด
จนถูกฟันกันบาดเจ็บสาหัสจนถึงตอนนี้เนี่ยถือว่า
ส่งผลกระทบหนักมากกับการใช้ชีวิต
ทำงานไม่ได้ครับแล้วก็กินข้าวเองไม่ได้เลยพี่
ผมหยิบช้อนไม่ได้ ตอนที่เห็นแผลตัวเองก็รู้แล้วแหละว่าเละ
มือใช้ไม่ได้เลยเพราะผมจะเอามือรับสองข้างเลยฮะ
แล้วคือทีนี้คือมือยกไม่ขึ้นแล้ว มันก็เลยฟันเข้ามาแบบเต็มแรงให้พี่เข้าหน้าทีหนึ่งปุ๊บ
ผมนั่งเลยล่วงเลยมันก็เลยไปฟันพวกผม

คือมันไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่ได้เคยได้ไปมองหน้าอะไรไม่มีนะพี่

ผมขับรถมาเล่นโทรศัพท์แล้วผมมาง่วงผมเลยนั่งกลาง
เขาก็นอนพิงอยู่กับน้องผมเนี่ย
รู้ตัวอีกทีนึงไล่ฟันไปเรื่อยผมก็กันหัวให้มากที่สุดแล้ว
ครับแค่นั้นแหละแล้วก็ งงๆนิดนึงเป็นใครวะ
แล้วดูจากสภาพแผลแล้วนะค่ะ
นี่คือขนาดหายแล้วนะ โอ้โห ทั้งมือทั้งแขนทั้งศีรษะหน้าตาเนี่ยนะ
คือผู้ก่อเหตุสามคนเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยคือนายวัญชัยเรืองเสง
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าขอดูหัวเข็มขัด
คือมาอีกแล้วไอ้พวกแบบนี้ขอดูหัวเข็มขัดเนี่ย
แต่ว่าก่อนจะขอดูหวยเข็มขัดเนี่ยฟันเขาแล้วนะ
เขาต้องเอามือรับเนี่ยฮะเอามือเอาแขนรับมีดอะ

คือจนถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าจะกลับมาใช้งานได้ปกติหรือเปล่า

ก็คนเมื่อกี้บอกผมเอามือเอาแขนรับมีด
แล้วพอถูกฟันอีกทีปุ๊บเข้าหน้านี่ผมลงเลย
คือถ้าตั้งใจฟันเขาที่หัวเนี่ยมันหวังแบบเอาชีวิตให้เขาตายเลยนะ

เขาก็เลยบอกอันนี้ตอนนี้ไม่มีใครรับผิดชอบเลยผู้ต้องหาได้ประกันไปคนหนึ่ง
แต่ข้อหาคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส

นี่มันเจตนามันพยายามฆ่าชัดเนี่ยใช่ไหม
ก็ ทางนี้นะครับทางกลุ่มของผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวจะไปร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจสอนอบางเขนนะฮะ
เพื่อขอให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุอย่างถึงที่สุดด้วย
ยืนยันว่าเรื่องนี้เขาต้องขอดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด

แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามข้อเท็จจริงมาให้